หลายคนคงจะได้อยู่กับคุณแม่รวมไปถึงน้อง
เรสซิ่งนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแพทย์นับประพาด้วย
เหมือนกันอยู่กับคุณแม่ตั้งแต่เช้านะคะพอหลังจบรายการ
แชร์ข่าวสาวสตรองปุ๊บแพทย์นับประพาเคลียร์คิวงานทุกอย่าง
ค่ะพาน้องเรสซิ่งไปเที่ยวสวนสัตว์ตามที่น้องเนี่ยขอ
เอาไว้ในวันแม่นะคะแหมก็จะไม่ให้พาไปเที่ยวได้
ยังไงล่ะคะคุณผู้ชมไปดูโมเมนต์ความน่ารักขี้อ้อน

อยากไปไหน อยากไปสวนสัตว์ที่มันมียีราฟ ที่มากินที่มากิน ผับป่ะ โอเคตาม นั้นเลย อ่าที่

รักคุณแม่ไหมคะ รักคุณแม่ไหมคะ รักแม่ เลสมาตอบก่อน เลสมาตอบให้แม่ชื่นใจก่อน รักไหม
มารักกันสิ I love you.
ของแม่ยังไง

น่ารักไหมน่ารัก แม่สูงเหมือนต้นไม้

พวงมาลัยดอกมะลิไปกราบตักคุณทวด

นี่ค่ะนอกจากความเป็นแม่แล้ว
แพทย์ก็ไม่ลืมทำหน้าที่ลูกที่ดีนะคะ
ดูแลคุณย่าที่เจ้าตัวเรียกว่าแม่มาตั้งแต่เด็ก

โดยทุกเช้าเธอจะรีบตื่นมาปั่นอาหาร
ให้คุณแม่ทานด้วยมือของตัวเองทุกวันค่ะ

ตื่นเช้าในทุกวัน
เพื่อจะได้มีเวลาดูเขาอยู่กับเขา
เพราะว่าพาออกไปมันไม่ง่ายเลยพี่แจ๊ค
เพราะว่าเขาไม่สามารถทานข้าวเหมือนเราได้เนอะ

พวงมาลัยดอกมะลิไปกราบตักคุณทวด
แล้วเจ้าตัวก็ทำเป็นประจำทุกปีนะ

ต่างชื่นชมแล้วก็ประทับใจมาก

คนที่ขยันทำงานแล้วก็เป็นลูกกระตันยู
กำลังใจเท่าไหร่ดึงเลยนะคะ
เรสซิ่งก็น่ารักขึ้นทุกวันเลยนะคะ